พบศพผู้หญิงคนนึงเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำข้างบ้าน
แต่จากการตรวจสอบสภาพศพแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่น่าจะใช่การตกน้ำแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
เพราะว่าตำรวจบอกว่าสภาพศพเนี่ยค่ะ
มีแผลถูกของมีคมแล้วก็มีรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายจุดมาก
ไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือเปล่า
ทีนี้คนที่ตำรวจขอคุยด้วยเป็นคนแรกเลย
ก็คือแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิต

เป็นคนที่พบศพคนแรกด้วยนะคะ

เป็นลักษณะของการเมาฉลองปีใหม่แล้วพลัดตกน้ำจมน้ำเสียชีวิต
ตำรวจสพมบุรีรำค่ะ
ไปตรวจสอบนะคะสระน้ำตรงนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สิบเจ็ด
ตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
พบศพนางวันธนามณีอ่อนหรือแมวอายุหกสิบห้า
เป็นอดีตข้าราชการอบตนะคะ

นำศพขึ้นมาค่ะปรากฏว่ามันมีร่องรอยถูกของมีคมฟันเข้าที่ศีรษะ
คิ้วซ้ายก็มีแผลที่มือสองข้างก็มีแผลตามตัวมีรอยฟกช้ำ
ภายในตัวนางแมวมีกุญแจรถมีโทรศัพท์มือถือ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
ห่างออกไปประมาณสองร้อยเมตรเจอรถเก่งเชฟโรเลตสีดำของนางแมวจอดอยู่ปากทางเข้าบ้าน
ตำรวจตรวจสอบในรถเก็บลายนิ้วมือแฝงเพื่อหาหลักฐานในการเชื่อมโยงหาสาเหตุการเสียชีวิตของนางแมว
ทีนี้ค่ะคนที่พบศพคนแรกเป็นคนโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านก็คือแฟนนุ่มของนางแมวนะคะ
นายแสงดาวอายุสี่สิบสาม นายแสงดาวบอกว่า เพิ่งมาคบกับนางแมวอยู่กินกันฉันสามีภรรยาได้ประมาณแค่ปีเดียว
ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเคยมีปากเสียงทะเลาะกันบ้าง
หนึ่งมกราคมไปซื้อเบียร์มาดื่มฉลองปีใหม่กับนางแมวตอนนั้นพยายามเตือนว่าอย่าดื่มมากอายุเยอะแล้วแต่นางแมวไม่สนดื่มเบียร์ต่อนางแมวบอกว่าจะไปเยี่ยมลูกสาวที่สุรินทร์แล้วก็ไม่เจอหน้ากันอีกเลย
จนเช้าวันนี้พบศพ นางแมวลอยอยู่ในสระ น้ำ ก็เลย โทร แจ้งผู้ใหญ่บ้านอันนี้นายแสงดาวให้ข้อมูลเอาไว้เบื้องต้นแบบนี้ค่ะ เพราะทุกเช้าผม จะออกมา มวนบุหรี่ มา เข้าห้องน้ำอีกาน้ำมันชอบมากิน ปลา ผมออกมา
ก็มาซื้อที่ปลูกบ้านไว้ที่ท้ายหมู่บ้านห่างจากชุมชนไปสักกิโลหนึ่งได้
ที่ผ่านมาก็ได้รับแจ้งจากนางแมว
ผู้ใหญ่บ้านบอก ไปที่สุรินทร์โทรหาแกก็ไม่
ส่วนมากที่โทรหาท่านผู้ใหญ่บ้านเป็นปัญหาเรื่องอะไรครับ?

อยากจะไปแค่ร้านค้าผู้ใหญ่แค่นี้แหละ

จากการพูดคุยกับนายแสงดาวแฟนของนางแมวอะค่ะ
ตำรวจบอกเลยว่ามันมีพิรุธหลายอย่าง
มันมีอะไรที่น่าสงสัยหลายอย่างมาก

ขอเอาตัวไปสอบปากคำเพิ่มได้ไหม
ที่สพเมืองบุรีรำอะนะคะ ทีมข่าวของเราก็พยายามจะหาคำตอบแหละ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางแมวลงพื้นที่ไปที่บ้าน
หลังที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่ม
คือทีนี้ค่ะหลังจากตำรวจสอบปากคำในแสงดาว

เขาก็เปิดใจกับทีมข่าวว่าโล่งใจ
โล่งใจที่ตำรวจปล่อยตัวกลับมา
ยังไงก็ต้องรอผลชนะสูตร
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไร
นายแสงดาวบอกผมขอสาบานเลย
ยกมือสาบานต่อหน้าสระน้ำที่พบศพ
บอกว่าผมไม่ได้ทำร้ายนางแมวจริง
ผมเสียใจมากนะที่ตอนนี้ผมตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกเลย

นอกจากนี้นะคะเอามือถือมาให้ดู
ว่าวันที่สองมกราคมก่อนพบศพนางแมว
โทรหานางแมวทั้งวันสิบกว่าสาย

เห็นรถเก๋งจอดไว้ข้างทางแต่ไม่เจอตัว
ขับรถตามหาด้วยนะแต่ก็ไม่เจอ

ดื่มเบียรอจนเช้าวันนี้

ก็ไม่รู้ลอยอยู่ในสระน้ำเดินไปดูอ้าวนางแมวภรรยาจมน้ำอยู่ค่ะ
ถ้าผมเป็นคนทำผมก็จะขอเป็นคนรับโทษเนี่ย ต่อหน้าศพเนี่ย
ต่อหน้าที่เขาตายเนี่ยผมยังเสียใจอยู่เลยพี่
ผมไม่ใช่แกล้งร้องไห้นะ ผมคิดหมดว่าแล้วลูกหลานเขา
จะคิดว่าเราเป็นคนทำหรืออะไรต่างนานาเนี่ย
แล้วตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าลูกหลานเขารู้หรือยัง
เพราะตำรวจเขาบอกว่าเออไม่ต้องไปยุ่งเดี๋ยวอะไรเขาจะติดต่ออะไรของเขาเอง
เมื่อกี้ออกมาผมก็ยังถามอยู่บอกว่า ผมจะไปรับลูกเข้ามาได้ไหมครับ
ช่วงนี้ยังไม่ให้ไปไหน ให้อยู่ก่อนเดี๋ยวรอผล ชนะสูตรนี้ออกก่อน
ถ้าผลออกมาเป็นแบบนั้นเขาก็จับผมเข้าคุก
แต่ถ้าผลออกมาไม่เป็นแบบนั้น ผมก็เป็นผู้บริสุทธิ์
ด้านลูกชายของนางแมวค่ะนายชัชวานอายุสี่สิบสอง
บอกว่านายแสงดาวกับแม่คบกันมาประมาณปีหนึ่งเคยไปบ้านหลายครั้ง
รับว่าครั้งแรกที่รู้ข่าวว่าแม่จมน้ำตายก็ไม่เชื่อว่าแม่ตกน้ำเองนะคะ
ตอนนี้ครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายของแม่เพราะว่าผลการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ย
ก็คือบอกว่าแม่จมน้ำส่วนร่องรอยบาดแผลตามตัวอาจจะเกิดจากการที่ถูกสัตว์กัดแทะค่ะ
เพราะว่ามีปูและปลาอยู่ในท้องด้วย แม่ชอบดื่มเบียร์ตั้งแต่สาว
ดื่มเบียร์วันละสามสี่ขวดเคยเห็นแม่เมาเซล้มหลายครั้งแล้ว
ครับก็เลยเชื่อค่ะบอกว่ามันก็เป็นไปได้แหละที่แม่จะเมาแล้วก็ตกน้ำอะนะคะ
เชื่อว่าแม่คงจะเมาแล้วก็พลัดตกลงไปในสระน้ำจนเสียชีวิต
หมอแล้ว ก็ กับทางตำรวจเองก็ยืนยันครับ
นบุรีครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ
ทีมข่าวได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะ
เขาก็บอกว่านางแมวผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เคยมีสามีรับราชการตำรวจ
ซื้อที่ดินตรงนี้เมื่อสิบกว่าปีก่อน
แต่สามีเสียชีวิตไปก็อยู่คนเดียว
นายแสงดาวเพิ่งมาอยู่ด้วยประมาณสักปีหนึ่ง

บางคนก็ไม่เชื่อว่านางแมว
สระน้ำจนเสียชีวิตเองนะคะ
แล้วก็พาทีมข่าวเดินดูสระน้ำค่ะ
มันก็ไม่มีร่องรอยถลายตกลงไปด้วยซ้ำ
ก็คนตายแหละไปพูดบอกที่บ้าน เออ ว่า

ครั้งเรื่องทะเลาะกัน
ลงไม้ลงมือแหละ
มันติดยางเนี่ยมันก็ล่อนเลย
ก็ต่อไปใส่ นั่นที่ถังอะ มีถังอยู่
ทีนี้ค่ะก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับเงินด้วยหรือเปล่า
คือเงินหนึ่งหมื่นบาทมันหายไป
ตอนที่นำศพของนางแมวขึ้นมาจากน้ำอะค่ะก็ไม่มีเงินอยู่ในตัว
อืมในรถก็ไม่มีเงินก็เลยสงสัยว่าอ้าวแล้วเงินหนึ่งหมื่นบาทของนางแมวอะ
มันหายไปไหนนี่นะคะแต่เบื้องต้นตำรวจก็สอบปากคำในแสงดาว
แล้วก็ปล่อยตัวออกมานะคะนาย แสงดาวก็สาบานว่าไม่เกี่ยว ครับ
บอกว่านางแมวลื่นตกลงไปจมน้ำตายเองน่าจะเป็นแบบนั้น
ก็คงต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดนั่นแหละ ใช่ค่ะ